ส่วนที่จันทบุรีมีเหตุการณ์พี่ฆ่าน้อง
คือพี่เนี่ยอายุหกสิบห้าแล้วนะคะเป็นพี่ชาย
ยิงน้องชายวัยหกสิบเอ็ดแล้วก็เสียชีวิตริมสระในสวนผลไม้
คาดว่าสาเหตุมันเป็นเรื่องของปมมรดกค่ะ
แล้วตัวพี่ชายพอก่อเหตุเสร็จก็หนีไป
หนีไปไปทำอะไรไปบอกลาลูกชายตัวเอง อ่า
แล้วก็หนีขึ้นเขาไปเขาก็ไล่ล่าจับตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ช่วงสายเมื่อวานตำรวจสพทุ่งเบญจาที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันตายหนึ่งศพในสวนผลไม้
พบศพนายเฉลิมเมืองที่รักอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้นั่นแหละค่ะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่นะคะ
มีแผลถูกยิงที่ใต้กกหูขวาทะลุกกหูซ้าย
ราวนมซ้ายทะลุราวนมขวาที่สะบักขวา
ไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
แล้วใกล้กันนะคะมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สองปลอก
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดเขารูปช้างค่ะ
เป็นสถานที่จัดงานรดน้ำศพและประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิต ครับ
ไปเจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางอรพินอายุหกสิบ
กำลังจุดทูปบอกกล่าวสามีเกี่ยวกับงานศพที่จัดวันนี้ บอกว่าญาติจัดดอกไม้ไม่ทัน
อยากจะจัดดอกไม้ให้มันสวยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดดอกไม้ให้มันสวยกว่านี้
เธอบอกว่าเธอแยกกันอยู่กับนายเฉลิมมาสิบแปดปีเพราะว่าต้องไปดูแลครอบครัวที่สะแก้ว
แล้วก็มีปัญหากันด้วยนะคะส่วนปัญหาระหว่างสามีกับผู้ก่อเหตุ
ก็คือที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยก็รับรู้มาตลอด
ตัวเธอช่วยสามีทำสวนทุเรียนในที่ดินที่เป็นปัญหานี่แหละค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับพี่น้องอะไรคนไหนยกเว้นนายบุญมีคนเดียว
ชอบมาขอแบ่งที่ดินทั้งทั้งที่เขาเองก็มีที่ดินปลูกยางพาราอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมว
เมื่อสองปีก่อนราคาทุเรียนมันสูงไงคะรายได้ดีนายบุญมีมาขอ
ขอที่ดินปลูกทุเรียนครับสามีก็แบ่งให้โอ้โหขนาดแบ่งให้แล้วนะ
ยังใจร้ายมาก่อเหตุแบบนี้
ทุเรียนเนี่ยทำมาประมาณสามสิบปีแล้ว นานแล้วก็เพิ่งเริ่มจะมาเอาคืนเมื่อปีที่แล้ว
ตัวของคุณบุญมีเนี่ยนะคะ เขาเอาคืนเขาเขาบอกยังไงว่าตอนนั้นเขาอยากจะได้ที่คืนเพื่อที่จะทำ ใช่
อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้อยู่กับตรงจุดนี้ เพราะว่าอยู่กันคนละทาง
ตรงนี้ไม่รู้แต่เวลาเวลาเขาทะเลาะกันลูกสาวก็จะโทรบอกว่าลุงเขามากวนอย่างนั้นอย่างนี้
พ่อก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาจะเป็นเอกของเขาเถอะก็ว่าอย่างนี้
ก็อย่าไปใกล้เขาก็แล้วกัน ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตก็บอกเหมือนกันนะคะว่าคือเธอเนี่ยเพิ่งกลับมาอยู่กับพ่อได้ เจ็ดแปด เดือน
ครับ ลุงบุญมียิงปืนขึ้นฟ้าสวนเลยคือทำอะไรเสียงดังปุ๊บคือโดนสวนเลย
ส่วนปัญหาเรื่องที่ดินพ่อเล่าให้ฟังว่าที่ดินที่ทำมาหากินกันเนี่ยค่ะสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ลุงมาขอแบ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าราคาทุเรียนมันแพงก็ยอมแบ่งให้
แล้วพ่อเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่เที่ยงเก้าพฤษภาคม
สายสิบพฤษภาคมไม่เห็นพ่อกลับเข้ามาที่สวน

แว่นตาพ่อตกอยู่ที่พื้นมองไปที่สระน้ำโอ้โหร่างพ่ออยู่ตรงนั้น
ก็คิดว่าพ่ออาจจะถูกไฟช็อตหรือเปล่า
ญาติมาดูแต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่
พ่อถูกยิงจนเสียชีวิตก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ช่วงเกิดเหตุประมาณบ่ายสามโมงมีคนงานได้ยินเสียงปืนสามสี่นัด
แต่ไม่มีใครสนใจนึกว่าจุดประทัดยิงปืนแบบปืนลมอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อที่โดนยิงตาย
สาเหตุก็เรื่องที่ดินนี่แหละ
ที่แบบโอ้โหพี่น้องกันเนี่ยทำไมถึงมาทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะ
ก็จริงแล้วพ่อเธอก็มีน้ำใจให้ทุกคนตลอดนะคะ
ขออะไรก็ให้ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับพ่อ

แล้วก็ที่ว่า แล้วก็มีเรื่องเสาไฟของเราเนาะแต่ก่อนที่เรายังคุยกันดีอยู่
เสาไฟมันไม่ได้เดินตามทางมันผ่านที่ลุง
พอมันผ่านที่ลุงมาถึงบ้าน พอมันมีปัญหา
เราก็ต้องลงทุนซื้อต้นเสาใหม่ ปากปากปากแล้วซึ่งมันกว้างกว่า อะ
มอันนี้เป็นทางสาธารณะคือไม่ผิดแล้วก็อ้อม
แต่เสามันยังอยู่ในที่เขา
คุณพ่อกับพี่แม็กโคเคยพยายามที่จะเอาเสาออก
เขายกปืนขู่อย่างเงี้ยพี่ เป็นพี่พี่จะกล้าเอาออกไหม
บอกมึงถ้าของกูเสียหายนี่มึงโดนนะ
ลุงทำกับพ่อหนูอย่างนี้มันมันเกินไปอะพี่
มันเกินกว่าที่ คือคือมันพุนอะพี่
หลังกกหู หน้าอก ใต้ราวนม
แล้วไม่ได้รวมถึงตรงแขนที่กระสุนทะลุอะพี่
ตำรวจขออนุมัติศาลออกไหมจับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็แบ่งกำลังไปติดตาม

ไปที่บ้านของลูกชายในบุญมีผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ

เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าผู้ก่อเหตุก่อเหตุเสร็จ
หนีไปบอกลาลูกชายแล้วหนีต่อขึ้นเขา
ตำรวจบอกว่าก็ต้องระมัดระวังในการติดตามตัวผู้ต้องหา

หรือถ้าเขาติดต่อมาบอกเขาหน่อยนะว่ามอบตัวเถอะ
เพราะตำรวจก็ไม่อยากใช้ความรุนแรง